ไปดูเรื่องของเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นที่โรงงานผสมสี

และมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่

ไฟลุกไฟลุกไฟลุกไฟลุก

ไปเต้นไปเต้น
น้ำน้ำฉีดน้ำฉีด น้ำฉีดน้ำฉีด น้ำฉีด

เนี่ยค่ะเมื่อสักครู่จะเห็นช่วงที่เจ้าหน้าที่เขาบาดเจ็บ
แล้วเขารีบออกไปเนี่ยนะคะเป็นเหตุเพลิงไหม้บริษัท
ตะบนบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีสมุทรประการเนี่ยค่ะ
รถดับเพลิงของกู้ภัยร่วมกระตันยูอบตบางพลีใหญ่
เทศบาลบางพลีแล้วก็ใกล้เคียงรวมแล้วสิบสองคัน

ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์ลักษณะทาวน์เฮาส์
เป็นทาวน์โฮมอะนะคะปลูกติดกันหลายคูหา
โรงงานนี้เป็นโรงงานสองคูหาดัดแปลง

แล้วไฟกำลังโอ้โหโหไหม้รุนแรง

มีถังเคมีทินเนอร์เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
ใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงเพลิงจึงสงบนะคะ
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังเคลียร์พื้นที่เกิดเหตุ
มันไม่คาดคิดเพราะว่ามันมีเหตุระเบิดซ้ำสองมา
แล้วไฟเลยลุกท่วมตัวเจ้าหน้าที่ต้องพยุงตัวออกจากที่เกิดเหตุไปเนี่ยค่ะ
ที่เห็นเนี่ยนะคะสองนายที่ถูกไฟลวกถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบางนา

ส่วนเจ้าของโรงงานนายธนันวัฒน์เฮงวัฒนโรธบอกว่าขณะลูกน้องกำลังทำงาน
อยู่ๆมีเสียงระเบิดแล้วก็เพลิงลุกไหม้จากด้านในค่ะ
สาเหตุตอนนี้ก็เดี๋ยวให้พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบนะคะ